ใครที่ติดตามอินสตาแกรมของคุณแม่ชมชมพู่อารยาเนี่ยนะ

เล่นกับลูกสายฟ้าพายุทำอาหงอาหารตัดผมก็มี
ล่าสุดสร้างความฮือฮาเลยเพราะว่าเธอเนี่ย
คอเวอร์เป็นเรยาในละครที่เธอเล่นไว้เมื่อเก้าปีที่แล้ว
พร้อมกับความเป๊ะค่ะเป๊ะขนาดไหน ไปดูแม่จ้า ว่าน้ำหน้าอย่างคุณนี่มี ปัญญาแต่งแบบฉันหรือเปล่า ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน มันหนักหัวคุณหรือยังไงฮะ ต้องให้ฉันพูดไหมว่าน้ำหน้าอย่างคุณนี่มีปัญญาแต่งแบบฉันหรือเปล่า
เบื้องหน้าว่าเป๊ะแล้วเดี๋ยวให้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำ
เพื่อนแอบถ่ายเอาไว้ค่ะว่าแม่ลงทุนขนาดไหน

เพราะว่าตรงนี้คือมุมที่แสงเข้าแล้วสวยที่สุด
แม่ก็เลยนั่งยองถ่ายแบบนี้นะคะ
ในคอมเมนต์ก็คือมีแฟนเข้ามาบอกว่า
อยากเห็นแม่ชมกลับไปรับละครเหมือนกันนะ
รวมไปถึงนี่เลยค่ะคุณไอซ์อภิษดาที่เล่นเรื่องเดียวกันด้วย
ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยถึงกับต้องมาต่อบทกันเลย
แม่ชมก็เลยบอกว่ารอเด่นจันทร์อยู่นะ
ตายแล้วนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมนะคะ
ช่วงที่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินี่แหละค่ะ